บางคนที่เขาสมหวังเขาก็ต้องไปแก้บงแก้บน
เดี๋ยวจะพาไปไปเจอกับหนุ่มคนหนึ่ง

เขาบอกว่าหอบเงินล้านไปที่วัดทรงเสวยเลยนะ
ที่นี่แหละครับที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชายนาฏ
ชาวบ้านเขาไปกันเยอะฮะคือบางคนที่เขาถูกรางวัล
เล็กน้อยใหญ่บ้างก็มีเหมือนกันแตกต่างกันออกไป
แต่บางคนที่เขาไม่ได้ก็หายจ้อยเลย

แต่ทีนี้จะเล่าให้ฟังว่าไปเจอกับขาประจำคนหนึ่งในงวดที่ผ่านมา
ก็คือนางสายฝนฤทธิเรืองเดชอายุสี่สิบห้าปีสาวดวงเห็ง
เธอถูกรางวัลนะทั้งเลขหน้าสามตัวเลขท้ายสองตัวรวมสิบสองใบ
รวมสิบแปดงวดติดแล้วเธอบอกแบบนั้น
ถูกแบบติดกันมาสิบแปดงวดเป็นไปได้ยังไง
แต่ยังไงซะเธอน่ะในวันที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ติดธุระไม่ได้มาแต่ก็โพสต์เฟซบุ๊คเอาไว้
บอกไปว่าสัญญายังไงเดี๋ยวจะไปแก้บน
ยังไงซะก็แสดงความยินดีกับคนที่ถูกรางวัล

ก็คือนายตันเยาช่องอายุ สี่สิบแปด ปีเป็นชาวสิงคโปร์
คนนี้เขาหอบเงินล้านใส่พานพุ่มมาเลย

เฮ้ยทำไมถึงต้องหอบมาเป็นล้านขนาดนี้

ทีมข่าวของเราก็ถามสิครับว่าไปถูกรางวัลอะไรมาล่ะเนี่ย
เขาบอกว่าถูกรางวัลนะทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศ

ลาวฮานอยเมียนมาพามาเลเซียสิงคโปร์

ใช่เขามาทำธุรกิจอยู่ในประเทศไทยนานสักประมาณยี่สิบปีแล้ว
แล้วก็รู้จักไอ้ส้มฉุนจากการแนะนำของเพื่อนชาวไทยก็เลยลองแวะมาศึกษาหาข้อมูล
พอได้รู้ข้อมูลแล้วก็เลยมากราบไหว้เพราะมีความศรัทธา
ตัวเขาบอกว่าถูกรางวัลปั๊บเนี่ยก็รีบมาแก้บนปุ๊บเลยทีเดียว
แล้วเขาก็ถูกมาหลายงวดแล้วนะแต่ละครั้งก็โอ้โหที่ถูกเนี่ยก็เป็นหลักแสน
เขาว่าอย่างนั้นนะอันนี้ผมไม่ได้มาคอนเฟิร์มอะไรยังไงทั้งสิ้น
เพียงแต่ว่าเขาเล่าให้ฟังผมก็มาเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
มาครั้งนี้ที่หอบเงินหนึ่งล้านบาทมาเนี่ยคุณพี่คนนี้เขาเอามาแก้บนก็จริงแต่
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดทรงเสวย
ท่านรับเงินนี้มาเนี่ยเพื่ออะไรรู้ไหม
เอาไปปรับปรุงท่าเสวยอนุสวรีรัชกาลที่๕
ต่อไปคือนำเงินนี้ไปสร้างประโยชน์ต่อ
ไปทำนุบำรุงแหละนะก็คือเป็นประโยชน์
กับทางวัดนั่นเองนะคะยังไงก็อนุโมทนาบุญด้วยกันแล้วกัน
แต่ว่าก็ต้องบอกแบบนี้ใครที่ไม่ได้ดวงดีดวงเฮงก็อย่าน้อยเนื้อต่ำใจกันไป
เราขยันทำมาหากินกันดีกว่านะคุณผู้ชม